ความคืบหน้ากรณีของคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่พัทยาจังหวัดชนบุรี

โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของทหารและตำรวจ
ใช่ค่ะก็เป็นผู้ชายคนนึงค่ะ
ถูกทหารและตำรวจควบคุมตัวคือกดลงไปกับพื้น
แล้วก็ควบคุมตัวแบบก็แรงเหมือนกันนะ
มีช็อตหนึ่งที่ผลักขึ้นรถกระบะแล้วหน้าเขากระแทกลงไปกับหลังรถ
หน้าเด็กนักเรียนและที่สำคัญต่อหน้าลูกสาวของผู้ชายคนนี้
ใจความตามท้องเรื่องเนี่ยที่เราทราบกันนะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะก็คือแม่ไปแจ้งความกับตำรวจนะ
ว่าพ่อเนี่ยมีอาวุธปืนมียาเสพติด
แล้วมายุ่งเกี่ยวอยู่กับลูก
เพราะฉะนั้นไปช่วยหน่อยค่ะตำรวจกับทหารก็มาถึง

แต่จริงแล้วนะคะวันนี้เราจะให้คุณผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่ง

จะมีพ่อตาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็จะ
ที่ตัวคุณพ่อที่เป็นผู้ชายในคลิปที่ถูกจับ
เหวี่ยงแล้วก็ลูกสาวแบบกระเด็นกระเด็นออกไปเลย
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัว
คือเมื่อวานนี้พอเขาตรวจเขาจับแล้ว
เขาไม่เจออาวุธไม่เจอยาเสพติดคนก็ยิ่งวิจารณ์ใหญ่ไง
แต่ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยทำไมตำรวจถึงต้องจับแบบนี้
รุมแบบนี้เอาให้อยู่แบบนี้เดี๋ยวไปดูคลิปที่เขาเผยแพร่ออกมานะครับว่า
ก่อนที่จะเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก่อน
จะเห็นพ่อที่พยายามพาลูกสองคนเดินหนีเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีพ่อตาซึ่งก็เป็นคุณตาของเด็กทั้งสองคนเดินตามไปอยู่
ครับ แล้วมีจังหวะหนึ่งอะ เหมือนกับพ่อพยายามดึงลูกแล้วเหวี่ยงไปนู่นเลย นี่ค่ะ

คือลูกนี่ร่วงลงไปกองกับพื้นแล้วก็ร้องไห้

นี่ฮะคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาเอามายืนยันว่าก่อนจะไปถึงเหตุการณ์ต้องจับกลุ่ม
ต้องเข้าไปรุมกันแบบนั้นเนี่ยเพราะชายคนนี้เดินหนีก่อน
แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เด็กถูกเหวี่ยงไป จนบาดเจ็บ

เพราะฉะนั้นต้องพยายามที่จะระงับเหตุ
คือเมื่อวานทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกอยู่นะ
บอกว่าเป็นเรื่องของการต้องพยายามระงับเหตุนะครับ
พยายามเข้าไปควบคุมตัวพ่อของเด็กทั้งสองคนท่ามกลางครูนักเรียนของโรงเรียน
ที่มามุงดูเหตุการณ์กัน ก่อนที่พ่อของเด็กจะถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มเนี่ย
ก็อย่างภาพที่ท่านเห็นมีการตะโกนโต้เถียงต่อว่าเพื่อไม่ให้เอาลูกไปนะฮะ
ยืนยันว่าเขาเป็นพ่อของเด็กจะเอาลูกไปจากเขาไม่ได้
แล้วก็ดึงลูกที่เป็นเด็กผู้หญิงสองคนไป คลิปดังกล่าวก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้เพียงสั้นๆนะครับ
ก่อนที่เด็กจะถูกเหวี่ยงลงกับพื้นไปอย่างแรงคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะมีเสียงของเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้ออกมาแล้วภาพก็ตัดไป
แล้วก็ไปสู่ภาพที่ท่านเห็นเมื่อวานนี้ ที่มีคนไปถ่ายเอาไว้
พร้อมกับบรรยายข้อความเอาไว้บอกว่าชายคนที่ถูกตำรวจจับเป็นพ่อของเด็ก
หอบลูกสาวสองคนมาเลี้ยงหลังหย่าร้างกับภรรยาเมื่อห้าปีก่อน
ต่อมาอดีตภรรยาซึ่งเป็นแม่เด็กไม่ยอมไปฟ้องศาลเพื่อเอาลูกสาวสองคนคืน
แล้วไปแจ้งตำรวจว่าพ่อเด็กค้ายาเสพติด ตำรวจเลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
แต่ที่สุดแล้วไม่เจออะไรไม่เจอของผิดกฎหมายไม่เจออาวุธไม่เจอยาเสพติด
คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่เยอะว่าเกินกว่าเหตุไหม
ยังโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับฝั่งแม่ โดยชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
แม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ไปแจ้งตำรวจหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมให้ไปจับพ่อนะ
แต่แม่ไปปรึกษากับทหารที่ดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่บังละมุงจังหวัดชนบุรี
โดยไปเขียนคำร้องขอให้ช่วยเหลือลูกสองคน
เนื่องจากพ่อไม่ยอมคืนลูกให้แล้วกีดกันไม่ให้แม่เจอ
จึงได้แจ้งว่าในอดีตพ่อมีพฤติกรรมค้ายาเสพติดชอบทำร้ายข่มขู่ รวมถึง ทำร้ายร่างกายด้วย
แล้วพ่อเนี่ย ชอบพาลูกเนี่ยหนี คุณตาของเด็กๆตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนที่พ่อกำลังพาลูกหนี
ตาของเด็กก็พยายามเข้าไปดึงเสื้อเพื่อให้กลับมาคุยกันแล้วมันก็เกิดภาพชุลมุนอย่างที่เกิดขึ้น

ไม่ใช่การถูกทำร้ายฝ่ายเดียว
มีภาพจังหวะคนเสื้อขาวไปดึงไปดึงตัวพ่อก็คือพ่อตาหรือว่าคุณตาของเด็ก

ข้อมูลทางฝั่งแม่นะคะ แม่บอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ยินยอมยกลูกให้ตั้งแต่แรก มีใบแจ้งความว่าไม่ได้สมัครใจยกให้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
พฤติกรรมของพ่อเด็กก็คือทำร้ายร่างกายแม่ตลอดเวลาหลายปีที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำร้ายแม่ต่อหน้าลูกต่อหน้าย่าต่อหน้าคนอื่น
ระหว่างที่ลูกอยู่กับพ่อพ่อก็กักขังลูกเอาไว้ไม่ให้เจอใครไม่ให้เจอญาติ ขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะยิงลูกเดี๋ยวจะยิงตัวตายนะถ้าแม่มาเอาลูกไป มีคดีติดตัวหลายคดีคดีรุมโทรมคดียาเสพติดแล้วก็เรื่องของการพนันอันนี้แม่ให้ข้อมูลนะคะ ครับ อืม
แสดงว่าที่พ่อกับทนายความบอกว่าตอนที่ไปหย่ากันเนี่ยมีการเซ็นเอาไว้ในใบว่าแม่ยินยอมให้ลูกอยู่กับพ่อเนี่ยแม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินยอม
ค่ะแต่เดี๋ยวมีข้อมูลทางฝั่ง ทนายความเหมือนกันนัก ข่าวของเราไปคุยกับทนายความว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ มันอยู่ในชั้นไหนขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ชั้นไหนของศาลและข้อ ตกลงล่าสุดมันเป็นยังไงนะคะ เออครับ เออ ครับอืม
โพสต์นี้ให้ข้อมูลอีกนะคะว่าคือจริงแล้วเนี่ยได้ให้ข้อมูลทั้งฝ่ายพ่อและแม่ของเด็กนะคะคือกรณีที่ฝ่ายแม่กล่าวหาว่าพ่อเนี่ยมีคดีติดตัวหลายคดีเนี่ยพ่อก็ยืนยันว่าเรื่องต่างเหล่านี้มันเป็นเรื่องอดีตค่ะแต่ปัจจุบันเปลี่ยนตัวเองแล้วเป็นคนใหม่แล้วอยากเอาเรื่องอดีตมาพูดเมื่อวานนี้เราก
ดูแลเองพ่อก็ยืนยันว่าเด็กๆเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งเนี่ยก็จะบอกแม่ตลอดเลยจะบอกแม่เสมอไม่ได้ปิดบังนะคะแม่บอกว่าช่วงปิดเทอมพ่อไม่ยอมคืนลูกให้ แต่พ่อก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะพาลูกหนีหรือไม่คืนที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์ที่แม่ไปหลอกครูเพื่อเอาลูกไปเนี่ย แอืม อืม ม่บอกอีกว่าเนี่ยพาลูกย้ายโรงเรียนเพราะไม่ จ่าย เออ

โดยไม่ต้องมานั่งระแวงว่าใครจะมาเอาลูกไป อยากให้เรื่องมันจบ อยากขอโอกาสฝั่งแม่เด็กให้โอกาสให้เขาได้ดูแลลูก และได้พิสูจน์ความเป็นพ่อ สิ่งที่อยากทำมากที่สุดตอนนี้ก็คืออยากคุยกับฝ่ายแม่และลูกรวมกันสี่คน คุยกันพ่อแม่ลูกสี่คน แล้วตกลงกันว่าจะทำอย่างไรกันต่อ ไม่อยากให้มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องและอยากทำ
แล้วจะขอดูแลลูกและใช้ชีวิตตามปกติทั่วไป
เนี่ยค่ะก็เป็นข้อมูลจากทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะเพราะว่าตั้งแต่มีการนำเสนอข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคนเห็นใจคุณพ่อเยอะมาก
เพราะว่าการเข้าไปจับกลุ่มก็ดูโอ้โหมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าแล้วก็เป็นข้อมูลจากฝั่งคุณพ่อก็เยอะหน่อยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ก็เลยให้ข้อมูลทางฝั่งคุณแม่ด้วย จะได้สมดุลกันข้อมูลจากสองฝากฝั่งครับ อืม
ทีนี้นอกเหนือจากข้อมูลในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นะคะเราก็เลยส่งนักข่าวของเราคุณระวีการลงพื้นที่ไปคุยเลยทีนี้อยากได้ข้อมูลแบบครบๆไป คุยกับคุณพ่อเด็กเนี่ยค่ะนายธาราไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิป ไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนที่เกิดเหตุไปคุยกับทนายความคุณพ่เออ ครับ อืม อเนี่ยค่ะทีนี้จะได้ข้อมูลแบบ
รอบด้านนะคะ เราไปฟังกันหน่อยนะคะว่าคุณพ่อจะตอบว่ายังไงในประเด็นนี้นะคะ หลังจาก
เผยแพร่ไปแล้วก็เป็นข่าวดังนะคะ คือก่อนหน้าที่จะเดินลงมาเนี่ยผมมีปากเสียงกับพ่อเขาอ่ากับ บุคคลที่เดินมากับพ่อเขาแล้วอ่าก็เถียงกันมาแล้วเขาบอกเฮ้ยหยุดก่อนอะไรแบบนี้ครับผมก็ จะไม่หยุดเพราะว่าผมได้แสดงความบริสุทธิ์ของผมไปแล้วโดยการให้เขาค้นตัวไปเรียบร้อยแล้วมันก็หมดแล้วไม่ผมไม่มีอะไร
สิ่งผิดกฎหมายอะไรผมก็จะพาลูกผมกลับอ่าแล้วทีนี้ก็ตามคลิปอะครับพ่อเขาก็ได้เดินมากระชากคอเสื้อผมแต่ณตอนนั้นที่ผมต้องโวยวายเนี่ยเพราะตอนนั้นผมอยู่คนเดียว

แล้วเขามาเนี่ยสี่ห้าคน
แล้วก็มีทั้งตำรวจทหารอีก
ผมก็จะต้องรีบพาลูกผมเนี่ยไปที่บ้านก่อน

ผมก็จับลูกไว้แน่นตลอด
เพราะว่าผมกลัวว่าเขาจะเอาลูกผมไป

ทำไมมันออกไปรุนแรงอย่างนั้น

ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย

มีความรู้สึกว่าลูกผมหลุดมือไปเนี่ย

ผมโฟกัสที่ลูกผมสองคนเท่านั้น

นอกจากที่ผมเห็นที่เข้ามาทำร้ายผมนะครับ
จำได้แค่นั้นคนที่มาทำร้ายผมสามคน

ลูกผมโดนอุ้มไปตรงนั้นพอดี
ผมก็มองสายตามองอยู่ที่ลูกอย่างเดียวครับ

ผมอยากจะเจรจาที่สุดในโลกแล้วด้วยซ้ำ

เขาอยากจะเจเมื่อไหร่ก็ได้ครับ

ตลอดระยะเวลาที่เราฟ้องร้องกันมาเนี่ย

คือพ่อก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เหวี่ยงลูกนะ
แต่เขาถูกคนที่เข้ามาจะกระชากเขา
พยายามจะมาถึงตัวเขา
เป็นจังหวะที่เขาก็จูงลูกอยู่
มันก็เกิดภาพอย่างที่ท่านเห็น
คุณพ่อก็เลยพยายามชี้แจงภาพตรงนี้ล่ะนะคะ

ไม่ได้ทำร้ายลูกเขาก็ยืนยัน
ทีนี้ค่ะนายทาราก็เล่าให้ฟังต่อนะคะว่า

แม่ของเด็กเคยมาแย่งลูกแบบนี้

ครั้งแรกก็คือเกิดขึ้นหลังจากหย่ากัน

ยินยอมแล้วว่าให้พ่อเป็นคนดูแลลูก
แต่ไม่นานแม่ก็มาเอาลูกคนเล็กไป

ตอนนั้นยังไม่มีเวลาเรื่องของการฟ้องร้องกัน
เพราะว่ายังตกลงแบ่งเวลาเลี้ยงลูกกันได้อยู่

แม่เอาหมายสารเป็นสารชั้นต้นนะคะ

คือโรงเรียนนี้คุณพ่อพาลูกย้ายมา

แม่ไปไปกับทนายไปกับตำรวจนะ
บอกที่โรงเรียนว่าเนี่ยไม่ได้เจอลูกเลย
แล้วก็อุ้มลูกขึ้นรถไปเลยค่ะ
แต่พ่อบอกว่าบังเอิญพ่อเห็นซะก่อน

พ่อก็บอกกับแม่ว่าเอาลูกไปไม่ได้
เพราะว่าเขายื่นเรื่องอุทธรณ์แล้ว
แม่ก็เลยยื่นคำสั่งกรมบังคับคดีให้

ทางกฎหมายจะมาบังคับคดีเอาลูกไป
โดยไม่มีเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี

แม่เด็กก็เลยยอมครั้งนั้นก็เลยยอมกลับไป

ตัวพ่อเด็กบอกว่าครั้งนี้มันรุนแรงที่สุดเลย
ก็คือเหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิปไปค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามต่อ
อย่างที่บอกอยากจะได้ข้อมูลแบบรอบด้านนะคะ

เป็นแม่ค้าที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี

เขาก็ให้ข้อมูลกับคุณระวีการนักข่าวของเราแบบนี้

แล้วก็ถูกกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะ
แล้วก็เคยคุยกันกับพ่อเด็กคนนี้เหมือนรู้จักกันมาก่อน
เพราะว่าพ่อมาเฝ้าลูกที่โรงเรียนทุกวันเลย

ก็เลยตัดสินใจว่างั้นถ่ายเอาไว้แล้วกัน
เหมือนกับว่าจะได้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ

คุยกับเขาว่าเขาว่าเขาต้องมารับลูกมามาเฝ้าลูกตอนกินข้าวตอนกลางวันแล้วก็คือเลยแบบเห็นพี่เขาเดินลงมาอะไร

ติอะแต่ว่าตำรวจกับทหารถ้าแต่ทหาร

เกินไปอะพี่คือพูดกับเขาดีก็ได้คนที่จะโดนเอาลูกไปอะพี่คือเขา
ก็ต้องมีอารมณ์แบบนั้นอยู่แล้วไหมอะเขาถามเขาว่าทำไมถึง
เฝ้าลูกทุกวันเขาบอกว่าต้องมาเฝ้าทุกวันเพราะว่า ลูกเขาแบบมีปัญหากับทางแม่เขานิดหน่อยต้องมาเฝ้าทุกวันนะคะ

เราก็ไม่รู้ฝั่งนู้นว่าเขาเป็นยังไง
กันมาก่อนไงเราฟังแต่ฝั่งทางพ่อเขาอย่างเดียว
เราไม่ได้ฟังทางแม่เขาเลยค่ะ
ก็คือฟังแต่ทางพ่อเขาอย่างเดียวคือตอนแรกก็เห็นใจพ่อเขานะเพราะเรายังไม่ได้รู้จากข่าวจากพ่อเขาเลยจากแม่เขาเลยค่ะ เนี่ยนักข่าว
ของเราก็เลยถามต่อนะคะว่าเอ๊ะแล้วก่อนหน้าที่จะ เฟซบุ๊กไลฟ์อะ
มีเหตุการณ์อะไร มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเท่าที่จำได้นะก็เห็นพ่อพาลูกเดินออกมาสองคน แล้วก็ถูกพ่อตา กระชากคอเสื้อ แล้วก็มีเรื่องเหมือนกับ
จะชกต่อยกันอะแต่เธอบอกว่าไม่ทันได้ถ่ายคลิป เพราะว่าตกใจอยู่มันก็ส
คล้องกับคลิปนี้ค่ะที่เราให้คุณผู้ชมดูเป็นคลิปที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะมีตำรวจทหารเข้าไปควบคุมตัวพ่อ
แล้วก็เหมือนกับเอาขึ้นรถตำรวจไปเนี่ยนะคะ

แต่ว่าภาพในคลิปก่อนหน้าช่วงสั้นเนี่ย
ไม่ได้เห็นช่วงเวลาที่มีการชกต่อยอะไรกันนะ

คือเรื่องนี้มันแยกเป็นสองเรื่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ที่เขาดูแลกันว่าใครดูแลใครเป็นสิทธิ์ของใครอะไรยังไงเนี่ย
แต่เมื่อวานนี้ที่พ่อเขาเล่าให้เราฟังเนี่ย

ให้ผู้ปกครองไปกินข้าวกับลูกได้ทุกวัน

คุณระวีการก็เลยไปถามรายละเอียดนะครับ

และได้รับอนุญาตจากท่านผู้มนวยการโรงเรียนเรียบร้อยนะครับ
ท่านภูมิในการประเสริฐพิมลสกุลนะครับ
เป็นผอโรงเรียนที่เกิดเหตุตามคลิปนะฮะ
ท่านบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย

แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ในโรงเรียน

เป็นช่วงเวลาที่เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลกำลังจะพักกลางวันนะฮะ
ซึ่งผู้มนวยการกำลังเดินทางกลับมาจากไปประชุมข้างนอก
ระหว่างนั้นมีครูที่โรงเรียนโทรศัพท์มาบอก
บอกว่าเนี่ยมีเหตุการณ์แย่งลูกกันอยู่ในโรงเรียนอ่า
เดี๋ยวฟังท่านผอเล่าต่อนะครับ ผมก็บอกครูว่างั้นให้รอผอ.
ว่ามีเรื่องอะไรกัน นะแต่พอมาถึงก็ไม่ไม่เห็นใครแล้วก็นึกว่าไม่มีอะไร นะจน
กระทั่งมาเห็นคลิปนะก็เลยเรียกครูที่ที่อยู่ในนั้นมาถามว่าเป็นไง
กัน นะครับครูก็บอกว่า อ่าที่เขาเข้าไปแล้วเขาจะไป
ครูก็ต้องมาอ่านกันอยู่ว่ามันเป็นยังไง เราก็มาอ่านกัน ตอนเย็นผมก็มาอ่านกันว่าเออมันเกิดอะไร
ขึ้น ตอนนั้นประมาณสิบโมงกว่าเองยังไม่
พักด้วยครับ นะยังไม่ได้พักเรียน
ก็พ่อเขา พ่อของเด็กอะก็ขี่มอไซค์มาก่อนเลยที่สอบถามครูนะ
มาถึงก็เหมือนรู้ว่าหรือว่าเขาคุยกันมาก่อน
เขารู้ข้อมูลว่าจะมาจะมาเอาลูกแน่นอน
เขาก็เลยรีบไปตามเด็กมาทั้งสองคนเลยว่าที่ในคลิปที่จุงมือ
เข้าใจว่ารักลูกกันทั้งนั้นแหละเนี่ย
ถ้าดูเคสนี้ก็คือรักกันทั้งคู่
ถ้าไม่รักเขาไม่แย่งกันหรอกเนี่ยเขารักกัน
นี่ว่า เราก็ต้อง เป็นมาตรฐานกลางของศาลโดยเพราะให้ศาลเป็นคนตัดสินนะ
ท่านผอประเสริฐบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเจอพ่อของเด็กนะฮะ
ที่เดินทางมาเฝ้าลูกสาวทั้งสองคนที่โรงเรียนเป็นประจำนะครับ
ก็เคยพูดเคยคุยเคยถามอยู่ก็ถามว่าเออมาทำอะไรนะ
พ่อเด็กก็บอกว่ามาเฝ้าลูกสาวครับ
เพราะกลัวว่าอดีตภรรยาที่เป็นแม่เด็กเนี่ยจะมาเอาลูกไป
พร้อมกับฝากฝังผู้มนวยการโรงเรียนว่า
ขอให้ช่วยดูลูกสาวไว้ให้ดีอย่าให้ใครมาเอาลูกสาวเข้าไป
ทางผอเองก็ยอมรับว่าไม่เคยรู้ปัญหาความขัดแย้งของครอบครัวนี้มาก่อน
แล้วเด็กทั้งสองคนก็เพิ่งจะมาเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้
เมื่อช่วง ต้นเทอมนะฮะช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หากแม่เด็กนำเอกสารมาแจ้งกับโรงเรียนโดยตรงเชื่อว่าจะไม่มี
เหตุรุนแรงเกิดขึ้นในสถานศึกษาอย่างแน่นอนเพราะ ทุกคนยังไง
ก็ต้องยอมรับในคำตัดสินของศาล ทีนี้เราก็อยากรู้นะคะว่า
ระหว่างพ่อกับแม่ที่เขาขึ้นโรงขึ้นศาลกันเนี่ยมันถึงไหน
ยังไงมันมีคำสั่งสารออกมาว่ายังไงบ้างอะนะคะเราก็ได้
ไปคุยกับทนายความของพ่อเด็กนะคะทนายวานิชกันดิตหรือทนาย
บอยนะคะทนายก็บอกว่าหมายสารเดิมอะค่ะที่เป็นการตัดสิน
ของสารชั้นต้นในวันเกิดเหตุที่เอาหมายสารเดิมมาอ้างเนี่ย
ทางแม่เอามาอ้างเนี่ยมันไม่สามารถบังคับใช้ได้เพราะว่า
ทางพ่อเด็กเขาได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว ดังนั้นกรณีที่สังคม
มองว่าสารชั้นต้นพิพากษาให้สิทธิ์การคุ้มครองเด็กเนี่ยเป็น
ของแม่ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่คนเป็นแม่จะต้องได้รับ
สิทธิ์ตรงนี้ว่าจะได้ดูแลเด็กแต่ทนายบอยบอกว่าก็ต้อง
ทำให้มันถูกต้องตามขั้นตอน คือก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อกรม
บังคับคดีต้องมีเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีมาพูดคุยมาเจรจา
กันก่อนทั้งสองฝ่ายเพราะว่าตัวพ่อเด็กก็บอกว่าแม่อ้างไง
ว่ามีหมายจากกรมบังคับคดีมาแต่ว่าแม่ถือหมายมาอย่าง
เดียวไม่มีเจ้าหน้าที่มาแล้วก็ไม่มาคุยกันก่อนก็มีทหาร
ตำรวจมาจับเลยเนี่ยค่ะทนายความเขาบอกว่ามันไม่เป็นไปตามขั้น

หมายสารดังกล่าวนะครับที่นำมาในวันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็น
หมายสารที่ยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นหมายสารของใน
สารชั้นต้นที่ได้พิพากษาไปแล้วและทางเราเนี่ยได้มีการ
การนำหมายที่ มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มาเพื่อนำบุตร
กลับไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องครับการทำขั้นให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
จะต้องนำเรื่องเนี่ยไป ให้กรมบังคับคดีนะครับ
นำเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยมา พร้อมหมายบังคับคดี
เพื่อบังคับตามคำพิพากษานะครับ
แต่ในกรณีนี้ไม่มีครับที่ว่าจะปฏิบัติตามตามขั้นตอนของกฎหมาย

ซึ่งทหารกับตำรวจเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในส่วนตรงนี้นะครับ
ก็ไม่มีหน้าที่ที่จะบังคับให้ทาง คุณมาร์คเนี่ย
ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลได้
ตอนนี้คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสารดีกานะครับ

ทางเราก็ได้ยื่นคำร้องขอทุเลาการบังคับคดี
ซึ่งอยู่ในระหว่างรอคำสั่งนะครับ
การที่จะให้ปฏิบัติตามได้เนี่ย
ก็จะต้องชะลอไว้ก่อน
คดีอยู่ในชั้นของสารดีกาแล้วนะคะ
เราก็เลยถามทนายบอยไปอีกว่า
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะที่ไปยื่นคำร้องขอความคุ้มครองบุตร
ที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชนบุรีเนี่ย
มันเป็นยังไงยื่นไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ทนายบอกว่าอยู่ระหว่างที่ศาลท่านกำลังพิจารณาอยู่นะคะ

แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในคลิปมีทหารตำรวจมาจับกลุ่มเนี่ย
มันมีการแจ้งความอะไรกันหรือเปล่า
ทนายบอยบอกว่าพ่อเด็กก็ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรนะคะ
คือพ่อเด็กกลัวว่าแม่เด็กจะไม่ยอมมาเจรจาด้วย

ว่าสุดท้ายปลายทางทางออกที่ดีที่สุดมันน่าจะคุยกันระหว่างพ่อแม่
มันจะได้ช่วยกันในการดูแลลูก

หวังว่าแม่น่าจะยอมคุยยอมเจรจาด้วย

ก็ทางทนายบอยบอกว่าก็พยายามติดต่อไปที่แม่เด็กนะคะ
ให้มาคุยกันให้มาเจรจากันดี
แต่ทนายบอยบอกว่าก็ติดต่อไม่ได้

คือถ้าไล่เรียงดูเนี่ย
เท่ากับว่าพ่อบอกว่าตอนที่หย่ากัน
แม่เซ็นยินยอมว่าให้ลูกอยู่ในความดูแลของพ่อ
แต่แม่บอกว่าแม่เขาไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ
ก็เลยไปขึ้นโรงขึ้นศาล ศาลชั้น

สารอุทธรณ์ก็คือให้รู้สึกจะให้ดูแลด้วยกัน
ใช่ค่ะแบ่งกันดูแลค่ะคุณพ่อบอกแบบ

ซึ่งตอนนี้มันก็ต้องให้มาคุยกันนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะคือพอเราไปถามข้อมูลจากหลายส่วนเนี่ย
ไปคุยกับตำรวจคุยกับทนายคุยกับพอโรงเรียน

ภายในครอบครัวคือการหันหน้ามาคุยมาเจรจากัน